ประหลาดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ

อาจจะเป็นหนึ่งกระสือ

คราวนี้มีภาพดวงไฟนี้ด้วย

เป็นคำพูดเฉยเป็นคำพูดข่าวล่ำลือแต่นี่คุณ

โคมลอยลักษณะคล้ายโคมลอยในภาคเหนือเหมือนกันนะ
ไฟกระพริบกระพริบ แต่ว่านี่มันพริบพริบพริบพริบไงคุณ
มันกระพริบด้วยไง
ชาวบ้านเขาว่าไงเนี่ยเขาส่องดูกันใหญ่
เขาก็ดูแบบเงียบนิ่งนะ นะครับเขา
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไร
แล้วก็จับภาพได้ชัดเจนแบบนี้นะครับ

สีขาวสลับสีส้มกระพริบไปมา
ลอยสูงประมาณยอดไม้
โดยจุดที่บันทึกภาพอยู่ในบริเวณบ้านหนองแสง
หมู่สิบเก้าตำบลชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรี
วัดสุรินทร์นะครับเขาบอกว่าน่าจะลอยขึ้นมาจากบริเวณหนองน้ำสาธารณะที่อยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรและอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำมูลชาวบ้านก็ส่องดูแบบนี้นะครับแล้วก็เมื่อทีมข่าวพยายามที่จะหาคำตอบด้วยเหมือนกัน
ขับรถไปตามถนนกลางทุ่งนาเพื่อที่จะเข้าไปดูใกล้
ปรากฏว่าดวงไฟดังกล่าวหายวับไปกับตาคุณ
คือตอนแรกเห็นแต่พอเข้าไปใกล้พยายามจะไปดูว่าเป็นไฟอะไร

ใช่นะครับเพราะว่าตอนที่ชาวบ้านส่องดูแล้วก็กล้องซูมเข้าไปดู
ห่างจากดวงไฟดวงนี้ประมาณ๑กิโลเมตรไงคุณ
แต่เมื่อทีมเราพยายามขับรถไปใกล้เรื่อยปรากฏว่าดวงไฟนี้หายไปเลยนะครับ
สำหรับดวงไฟประหลาดนี้ที่ผ่านมาได้มีชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่
พากันมาเฝ้าดูที่บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน

แล้วก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างนานาแล้วครับ

ก็แน่นอนบางคนก็ร่ำลือกันว่าอาจจะเป็นผี
อาจจะเป็นกระสืออาจจะเป็นผีโพง

แล้วก็มักจะลอยขึ้นมาเป็นประจำ
ในช่วงประมาณ๑ทุ่ม๒ทุ่มของทุกคืน
คือยังหัวค่ำอยู่เลยนะครับ

คุณอาชาลีก็บอกว่าชาวบ้านเห็นดวงไฟดวงนี้

ขึ้นมาให้เห็นประมาณสิบนาที

แต่ไม่ใช่จะเห็นกันทุกคนนะ

แต่มองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็น
แต่บางคนพอเห็นก็จะเห็นทุกคืนนะฮะคืนหนึ่ง

ตามช่วงเวลาหัวค่ำทุ่มสองทุ่ม
ตอนนี้ชาวบ้านบอกไม่ได้หวาดกลัวอะไรนะ
หากเป็นกระสือหรือว่าผีโพง
ก็ไม่คิดที่จะไปทำพิธีขับไล่
เพราะก็ไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อน
คือไม่ก้าวไก่กันไม่ทำอะไรกันไม่ทำอันตรายให้ใคร
ประหลาดใจเท่านั้นเองอยากจะหาคำตอบให้ได้
ว่าคืออะไรกันแน่นะครับตอนนี้ก็เป็นแค่เสียงร่ำเสียงลือเสียงวิพากษ์วิจารณ์
แต่ว่าจับภาพได้แบบนี้คุณเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยนะฮะ
ว่าแต่ชาวบ้านอยากรู้เลยดิฉันก็อยากรู้
เพราะว่าปกติแล้วจะได้ยินแค่เสียงลือเสียงเล่าอ้าง
บอกเคยเห็นไฟลักษณะแบบนั้นลักษณะแบบนี้ลอยต่ำลอยสูง
มาค่ำมาดึกอะไรแบบนี้แต่แบบโหนี่จับภาพไว้ได้เลย
ครับนี่คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นมาเยอะเลย
บอกว่าสีคล้ายดวงไฟที่แม่น้ำโขงคุณต่อส่งมานะฮะ
บอกว่าแสงอียังเนาะบ่เคยเห็นจักเทือ